คุณผู้ชมฮะเราอัปเดตเหตุใหญ่นี้นะฮะ
เหตุที่ผู้เป็นลูกวัยหกสิบปีนะฮะ
หน่ำยิงพ่อวัยแปดสิบแปดปีจนเสียชีวิต
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านพักหลังหนึ่ง

และเมื่อคืนนี้ตำรวจตามไปรวบตัวผู้ก่อเหตุ
คือผู้เป็นลูกได้ที่อำเภอศรีชน
จังหวัดนครศรีธรรมราชเพราะหลบหนีไปนะครับ
ท้ายที่สุดตำรวจนำตัวมาสอบปากคำ
และนี่ครับทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
ที่ตำรวจภูทรภาคเก้าพลตำรวจโทนันทเดช
ย้อยนวลผู้ประชาการตำรวจภูทรภาคเก้า

ได้แถลงข่าวถึงการจับกลุ่มตัวนายเสรี
กุลดำรงวิวัฒน์อายุหกสิบปี
ผู้ต้องหาที่ใช้ปืนกระหน่ำยิงพ่อตัวเองแปดนัด

ให้การรับสาภาพทุกข้อกล่าวหา
ว่าเป็นผู้ลงมือฆ่าพ่อแท้ของตัวเองจริง
ปมเหตุที่ต้องยิงหลายนัดนะคุณ

พ่อไม่เคยรักตัวเขาเลยสักนิด
แล้วก็น้อยใจพ่อนะครับที่พ่อแบ่งสมบัติ
ให้ลูกแต่ละคนไม่เท่ากัน
ทำให้เก็บความแค้นมาตลอดนะครับ
กระทั่งวันเกิดเหตุคือเย็นวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนะครับ
นายเสรีผู้เป็นลูกไปดื่มเหล้ามา
เมื่อกลับถึงบ้านก็พยายามจะเปิดประตู
แต่พ่อมาเปิดประตูช้าก็เลยเกิดอารมณ์ชั่ววูบ
แล้วก็ชักปืนกระหน่ำยิงพ่อจนเสียชีวิต
ก่อนที่จะตัดสินใจขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
นี่คือคำให้การของนายเสรีผู้ก่อเหตุยิงพ่อตัวเองตายนะครับ
ตำรวจชุดสืบสวนยังเปิดเผยถึงเบาะแส
จนสามารถตามจับกลุ่มตัวนายเสบรีได้นะครับ
บอกว่าหลังจากก่อเหตุนายเสรีได้โทรศัพท์มาบอกภรรยาของตัวเอง
ซึ่งภรรยาของตัวเขาก็อาศัยอยู่ในบ้านที่

บอกว่าให้เก็บข้าวของแล้วเดี๋ยวหนีไปอยู่ด้วยกัน

แต่จังหวะนั้นเป็นจังหวะที่ตำรวจมานำตัวภรรยาของนายเสบรี
สอบสวนพอดีนะครับก็เลยสอบปากคำภรรยาของนายเสรี
จึงรู้ข้อมูลเบาะแสแล้วครับว่านายเสรีกำลังชวนหลบหนี
แล้วก็รู้ว่านายเสรีกำลังมุ่งหน้าไปหารีสอร์ทที่พักที่กบดาน
ในพื้นที่อำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราช
คือหนีข้ามจังหวัดแล้วจากสงขลาหนีไปนครศรีนะครับ
ตำรวจจึงรีบนำกำลังไปตามจับกลุ่มตัวไว้ในที่สุดนะครับ
ตำรวจตั้งสามข้อหานักกับนายเสบรี
ข้อหาแรกก็คือฆ่าบุพการีแล้วครับ
ข้อหาต่อไปก็คือมีอาวุธปืนไว้ในครอบครอง

และพกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ

โดยผู้ต้องหาปฏิเสธไม่ไปทำแผนประกอบคำรับสาภาพ

ตำรวจก็จะส่งตัวฝากขังต่อศาลจังหวัดสงขลาทันทีนะครับ
ก็คลี่คลายนะสำหรับคดีสะเทือนขวัญคดีนี้นะครับ